ต้องบอกว่าลือสนั่นลั่นรายการ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

ก็คือวันก่อนพี่มดดำมาพูดในรายการนะคะ

เขาบอกว่ามีนางเอกผลไม้รสเปรี้ยว
ปาร์ตี้หนักจนกองพังงาน

ปรากฏว่าไปใต้คอมเมนต์คุณผู้ชม ใครบ้างอะ

มะยมมะนาวอะไรอย่างนี้

แต่ไปมาใต้คอมเมนต์อย่างที่บอกไป
มีคนใบ้ค่ะว่าเป็นดาราสาวชื่อย่อมอมะนะคะมะนั่นเอง
และหนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อของนางเอกดังวิกอโศก
อย่างภาพที่เห็นคือน้องมะปรางอลิสา

พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยแหละค่ะไปเจอปรางพอดีเลย
ก็เลยเคลียร์ด่วนค่ะเจ้าตัวแจงนะคะว่า

วันที่เกิดข่าวเนี่ยหนูเข้านอนก่อนยังไม่ได้คุยกับใครเลย
เรื่องปาร์ตี้เนี่ยปางก็บอกว่าก็ต้องมีบ้างตามวัยเนี่ยค่ะ

คือถ้ามีปัญหาทางผู้จัดการต้องโทรบอกแล้วค่ะ
ตัวเธอเองก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครคือก็เครียดอยู่เหมือนกัน
แต่ยืนยันนอนยันเลยนะคะว่าไม่ใช่หนูแน่นอน

สรุปแล้วนะคะก็ไม่ใช่น้องมะปรางนะคะ

คือเวลาแบบไปปาตรงปาร์ตี้เสร็จปุ๊บนะคะ

มีคนในกองเขาแคปแล้วเขาก็มาพูดบอกว่า

ไม่ใช่น้องมะปราง

มะม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ